เอาไปดูอีกหนึ่งสาวสวยกันบ้างดีกว่านะคะ

ต้องบอกเลยว่านอกจากจะเป็นนางเอกหน้าสวยแล้ว

จะบอกว่าจักรจันทร์เนี่ยวุ่นอยู่
แต่ก็ยังแอบแวะไปไหว้พระขอพรด้วย
ปีนี้จักรจันทร์เชื่อว่าราศีพฤศพจะพาปังพาเฮง
ดังทั้งละครแล้วก็ธุรกิจด้วยค่ะ
เห็นว่าไปออกรายการไปพูดคุยกันมากับอาต๋อยไตรภพนะคะ

บอกว่าเคยพังเพราะวิวาล่ม
หลายคนรู้กันอยู่แล้วกับใครในอดีตนะฮะ
จักรจันทร์บอกว่าไม่ขอตอบอะไรแล้ว
แล้วก็ยืนยันคำเดิมว่าตอนนี้หนูโสดมากค่ะ
ทำบุญตามปกติค่ะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ไปแบบว่าตั้งโต๊ะบวงสงหรืออะไรเป็นพิเศษ
แต่คาดว่าเดี๋ยวอยากจะไปไหว้ สารเจ้าพ่อหลักเมืองซะหน่อย
ใช่ เอาชัยเนาะ ใช่ค่ะเอาฤกษ์เอาชัยปีใหม่ จริงๆแล้วก็ถือว่าเขาเรียกว่า
เป็นคนเชื่อมากมายเลยทีเดียวอะค่ะ
แต่ก็คือจันก็ไม่ได้ไปดูนะว่าแบบว่าจะต้องทำอะไรแค่ดูไว้
ว่าอ๋อปีนี้เราไม่ชงอะไรอย่างนี้ค่ะราศีเราไม่ชง
แต่ว่าเราเป็นคนที่ทำบุญทำทานตลอดอยู่แล้ว
หมายปีนี้ก็คืออยากจะทำเรื่องการตลาดของตัวเองที่ทำอยู่ให้แบบเก่งมากขึ้น
ก็ดีใจค่ะเพราะว่าคือไม่ได้ไปออกรายการอาต๋อยนานมากแล้ว
พอไปออกก็เหมือนได้แบบพูดคุยก็ได้ได้โชว์เขาเรียกอะไรความคิดเห็นให้คนดูแบบ

ไว้ถ้ามีโอกาสนั้นจริงมีคนนั้นจริง
รีบบอกบันเทิงไทยรัฐที่แรกเลยนะคะจักรจันทร์

เพราะพี่จักรจันทร์เนี่ยโสดมานานมากนะคุณ
ตอนนี้ก็ลุยธุรกิจแล้วก็งานแสดงอย่างเต็มที่